บ้านนี้โชคดีมากเพราะว่าล่าสุดครับได้ลูกเพิ่มอีกหนึ่งคน
โดยที่ทั้งคนที่เป็นแม่และคนที่เป็นพ่อไม่รู้นะ
ว่าอ้าวนี่เมียฉันท้องเหรอเนี่ยเข้าใจว่าเมียอ้วน
ส่วนตัวของผู้หญิงเองก็ไม่รู้ตัวว่าท้อง
คิดว่าที่ท้องใหญ่น้ำหนักขึ้นเพราะไม่มีอาการแพ้ท้องเลย

เข้าห้องน้ำไปครั้งนี้ ลูกไหลออกมาครับ แต่คือปาฏิหาริย์นะ โอ้โห
เด็กรอดปลอดภัยพ่อของเด็กเชื่อว่าสงสัยไอ้ไข่สิทธิ์วัดเจดี
จะช่วยคุ้มครองเพราะว่าปลอดภัยทั้งแม่และลูกครับ
ที่ชนบุรีครับคุณผู้ชมวันนี้ สิบสาม พฤศจิกายนตีห้ายี่สิบครับ
เจ้าหน้าที่พร้อมกับทีมแพทย์ไปช่วยเหลือ
คุณผู้หญิงท่านนี้คลอดลูกอยู่ภายในห้องน้ำ
ภายในบ้านเลขที่ ห้าสิบสองทับสอง ในพื้นที่ตัวเมืองชลบุรีครับ

ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณชะลิตาภูสิมมาอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ
ตอนที่ไปเจอนั่นก็คือมีทารกเพศชายคลอดออกมาร้องอูแวะอูแวะ
อยู่บริเวณหว่างขาของเธอครับ
ร่างกายอวัยวะครบถ้วนสมบูรณ์
นี่น่ารักน่าชังนะครับเนี่ย
ก็ตัดสายรกสายสดืออะไรต่างเรียบร้อยก็พาส่งโรงพยาบาล
นี่นะฮะ เสียงร้องของเด็กแรกเกิดครับ
พ่อของเด็กครับพ่อสุพศพุ่มเถื่อนอายุสี่สิบสามปีบอกว่า
เอาจริงนะคุณนักข่าวคือผมเองและเมียเนี่ยไม่รู้เลยว่าอ้าว
เมียผมท้องเมียผมเองก็ไม่รู้ว่าเธอท้องนะครับ
คิดว่าอ้วนขึ้นเพราะน้ำหนักเยอะ
ล่าสุด กลับ มาจากงาน วัดที่อ่าง ศิลา กำลังจะ อาบน้ำ รู้ว่า รู้ว่าจะคลอดแต่ยังไม่คลอดนี่เราจะไปจุด ธูป
พอเข้าห้องน้ำสักพักหนึ่งเมียร้องพ่อช่วยด้วยพ่อช่วยด้วย
เปิดประตูไปอ้าวเฮ้ยนี่เมียกำลังจะคลอดลูกนี่
แต่คือลูกยังไม่ยังไม่คลอดออกมาจนหมดนะฮะ ตอนนั้นคือช็อกมากตกใจเลย
ทำยังไงดีพี่บอกว่าไอ้ใจอยากจะช่วยเมียก็อยากช่วยนะ
แต่ตอนนั้นก็คืออยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วย
จุดทูปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกตะไข่วัดเจดีครับ
ขอให้ลูกผมปลอดภัยเถิดขอให้เมียผมคลอดลูกได้เรียบร้อย
เพราะว่าจะแจ้งเจ้าหน้าที่กลัวจะไม่ทันการ
คุณพ่อบอกว่าจริงแล้วเมียผมมีลูกสองคนนะ
สองคนก่อนหน้านี้ คนแรกและคนที่สองผู้ชายทั้งคู่เลย
แล้วนี่เป็นท้องที่สามแล้วลองฟังครับ